เป็นคดีสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทหารด้วยที่ทางภาคใต้ค่ะ

ฆ่าตำรวจและทหารพรานสองศพ

คุมตัวนายขุนศึกอินทันแก้ว จากบ้านตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพที่จังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมกันฆ่าสิบตำรวจโทอันนบบัวทอง สังกัดสถานีตำรวจภูธรยะริง
และสิบโทนัทธวุฒิสุขปุณพันธ์สังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่
แล้วนำศพไปทิ้งเพื่ออำพรางในพื้นที่ตำบลกรงอีตำที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาในวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่เข้าควบคุมตัวนายขุนศึกแล้วก็ยังได้ยึดรถกระบะโทรศัพท์มือถือ
จากนั้นได้ตรวจค้นบ้านอีกหลังพบนายสุภเจตหนูเงินเป็นบุคคลเป้าหมายในคดีเดียวกันค่ะ
แต่จากการตรวจค้นภายในบ้านยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายตำรวจจึงได้ควบคุมตัวทั้งสองคนพร้อมของกลาง
เพื่อบันทึกการตรวจยึดผลตรวจค้น
และทำการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนขยายผล
ก่อนที่จะนำตัวไปเข้าสู่กระบวนการซักถามตามกฎอัยการศึกที่ค่ายอิงคยุทธบริหารปัตตานีต่อไปนะคะ
ชนวนเหตุเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการหักหลังเรื่องการค้าอาวุธในพื้นที่ค่ะ